เจอคุณผู้ชมในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่
ที่ดาวอยู่เนี่ยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ล้านเปอร์เซ็นต์ที่
ที่อยู่นี่คือสถานีอวกาศนอกโลก
กับปฏิบัติการตามหาดาวดวงใหม่
เพื่อให้มนุษย์โลกมาอยู่อาศัยไงคุณผู้ชม
แต่ไม่แน่ใจเลยนะว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะเหมือนที่โลกหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้ฝนน้อยไหนขอดูหน่อยค่ะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูนะคะ
กำลังปานกลางตอนนี้นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
ส่วนร่องฝนที่เคยอยู่ทางตอนบนของประเทศตอนนี้ขยับเคลื่อนขึ้นไปด้านบนแล้ว
แม้ว่าจะเหลือปัจจัยเดียวแต่ก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนได้แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ
เอาถ้าโดยภาพรวมเปรียบเทียบกันทั้งสัปดาห์วันนี้ถือว่าฝนลดลง
ช่วงเช้าเช้าเห็นไหมไม่มีเมฆฝนเลยตรงไหนก็ไม่มีนะคะมีฝนเฉพาะในทะเลอ่าวไทยตรงนี้
แต่หลังจากนั้นไปค่ะผ่านไปจนถึงช่วงบ่ายเมฆฝนเริ่มมาแล้วฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตรงนี้นะคะภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง
ช่วงสักสี่โมงเย็นจะเริ่มมีฝนแต่ไม่ได้เป็นฝนที่หนักหนาอะไรแล้วก็ไม่ได้ตกหนักตกนานนะคะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จบก็สิ้นไปส่วนคลื่นค่ะในทะเลอันดามันคลื่นค่อนข้างสูงนะคะ
โดยเฉพาะจุดที่มันอยู่ใกล้ฝั่งแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวพังงาภูเก็ตกระบี่
งดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนเนาะส่วนอ่าวไทยจุดที่มีฝนช่วงกลางอ่าวตรงนั้นก็อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเช่นเดียวกัน
ฝนลดลงอุณหภูมิสูงสิคะรออะไรโดยเฉพาะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตรงนี้ค่ะ
ที่เห็นว่าเป็นสีแดงเข้มแบบเนี้ยลักษณะของอากาศคือร้อนอบอ้าวถ้าดูเทอร์โมมิเตอร์อาจจะสามสิบห้าแต่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกได้สี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะคะ